หลบไปด้วยแล้วก็หลบไปเลย
เพราะว่าตัวแม่เขาจะมาตัวมัม
ตัวมารดาของวงการมาแล้วค่ะ

คุณแม่ถ่ายแฟชั่นสุดเซ็กซี่

เพราะอายุพี่เกดตอนนี้ห้าสิบไปแล้ว
ดูสิคะว่าโอ้โหสมมงตัวแม่วงการนางแบบจริง
ลูกเกดเมธินีค่ะอวดภาพแฟชั่นเซ็ตที่ร่วมถ่ายกับนิตยสารดัง
ฉลองครบรอบสามสิบปีในวงการบันเทิง
ก็ได้ช่างภาพคู่ใจพูดชื่อแล้วทุกคนอ๋อแน่นอน
พี่ใหญ่อำมาตย์อย่างนี้นะฮะพี่ติ๋มพันธ์สิริแล้วก็พี่เบิร์ดศิวกรนะฮะ
ซึ่งแต่ละภาพเนี่ยสวยสะกดสมกับเป็นตัวแม่วงการนางแบบเมืองไทยคุณดูสวยมาก
มองเป็นศิลปะนะอย่ามาดามงดราม่าว่าโป๊อะไร
แต่ภาพที่ทำเอาโซเชียลไฟลุกก็คือภาพสุดเซ็กซี่ที่แม่ลูกเกดเนี่ยในภาพนี้เลย
ทุ่มทุนเปลือยกายช่างภาพกดชัตเตอร์
แม้ว่าตอนถ่ายนะชุดนี้คือมันไม่ได้ว่าแก้ทั้งหมดนะ
เขามีอุปกรณ์ช่วยเซฟอยู่แล้วแต่เขาใช้เทคนิคการรีทัศน์ออกไป
พอรีทัศน์ออกปุ๊บกลายเป็นภาพที่แบบเสร็จสมบูรณ์
ยังไงก็ต้องชมว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
และการเวลาในวงการไม่สามารถทำร้ายพี่เกด
แล้วก็หุ่นรูปร่างมันเพอร์เฟคจริงปรบมือสิคะรอรา

ล่าสุดเจอแม่เจอแม่เกดในงานอีเวนต์
แม่ก็เล่าถึงแฟชั่นเซ็ตนี้บอกว่าแม่ภูมิใจภูมิใจ

แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ใช่แฟชั่นทิ้งทวนนะ
เพราะหลายคนบอกอุ๊ยแม่จัดชุดใหญ่ขนาดนี้อำลาวงการมาเนี่ย
เกดบอกใจเย็นลูกสาวแม่จะขออยู่ยาว
เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ
นี่
เป็นอะไรที่แบบว่าคือรู้สึกภูมิใจ

มากกว่านี้ไม่ได้แล้วมากกว่านี้ก็จะเห็นเห็นจุกแล้วค่ะคุณลูก
จุกแล้วค่ะคุณลูก เป็นตำนานที่มีลมหายใจอยู่เลย
ได้แน่นอนค่ะยังไม่ตายง่ายหรอกค่ะ

ยังไม่ทิ้งค่ะยังไม่ไปไหนค่ะยังอยู่ค่ะ
มีเดินแบบไหมก็ยังพอมีบ้างอยู่
ใครชวนก็ถ้าเรายังได้เราก็ยังเดินอยู่
ถ้าเรารู้ตัวแล้ววันหนึ่งเราอายุมากแล้วไม่ไหวแล้ว
โอเคนั้นก็ค่อยว่ากันแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน

หลังจากพักหลังภาพสวีทคุณสามีไปไหนหมดอะ
แล้วบอกว่ายังไงล่ะแม่ยังอยู่ดีกันอยู่หรือเปล่า
เกดก็ตอบผ่านสื่อแบบตรงเลยว่า

การทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุดเท่านั้นเองค่ะ
ไปฟังพี่เกดอีกสักครั้งค่ะ
เกดคงจะพูดได้อย่างเดียวว่า
ตอนนี้เกดก็มุ่งมั่นที่จะดูแลลูกให้ดีที่สุด นะคะ
ตอนนี้ลูกก็กำลังฝึกเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอยู่
แล้วก็ความฝันของทั้งแม่ ทั้งพ่อสกาย
แล้วก็สกายเนี่ยคือความฝันให้เขาเนี่ย
ได้ว่ายน้ำให้กับทีมชาติไทย
ทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ดีที่สุดแค่นั้น
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะแค่นี้ค่ะจบ
อย่าลืมนะลูกยังเล็กอยู่
เกยังต้องปกป้องลูกอยู่ไว้เดี๋ยว

พร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากัน

เป็นกำลังใจกับพี่เกดทุกช่องทางเลยนะคะ
สายสตรองของจริงคุณผู้ชมค่ะ